คุณผู้ชมครับวันนี้พาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐอะไรดูดกันฮะเนี่ย
ลูกปาหน่อลั่นอย่าคิดดูดไม่มีทางสำเร็จ
โอ้โหตอนนี้คิวการดูดถูกจับตามอง
ไปที่การจะลงพื้นที่ของนายยกรัฐมนตรีพลเอก

วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้จะไปสะแก้ว
จริงก็เป็นภารกิจนะครับในการไปตรวจราชการ
แล้วก็เป็นประธานในการเปิดด่าน
แต่ทีนี้มีการมองว่าการลงพื้นที่นี้
จะไปดูดป่าหน่อนายสนอเทียนทองผู้หลักผู้ใหญ่
เพราะว่าเป็นพื้นที่ของกลุ่มวังน้ำเย็น

ทีนี้ใครออกมาเปิดเผยเรื่องนี้กันบ้าง
ใครออกมาพูดถึงมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันบ้าง
และเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ
มันเกิดจากกรณีที่นายภัยศาลพืชมงคล
ซึ่งเป็นกรรมการผู้ช่วยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กภัยศาลพืชมงคล

กรณีข่าวการลงพื้นที่สะแก้วของคณะรัฐมนตรี
บอกว่าให้จับตาดูการสนับสนุนทางการเมือง
ตลาดโรงเกลือซึ่งมีการค้าขายชายแดนแต่ละวันที่เคยมีผู้คนมากกว่าแสนคนแต่ตอนนี้เงียบเป็นป่าช้า
และป่าหน่อยังพูดกับผม

ป้อมกับประยุทธ์นั้นไม่ใช่คนไกล

หมายถึงเคยดำรงตำแหน่งสำคัญทางทหาร
จากพื้นที่ปราจีนบุรีสะแก้ว

และก็มีคำอธิบายจากนายภัยศาล

น่าสังเกตว่าปาหน่อชูมือใคร
ใครคนนั้นก็ได้เป็นนายยกรัฐมนตรี
ไม่ว่าจะเป็นพลเอกชาติชายชุนฮวันนะฮะ
ท่านบรรหารศิลปะอาชานะครับ
แล้วก็นายทักษิณชินวัฒน์
ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้น
จิ๋วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้น

ดังนั้นถ้าการที่นายกรัฐมนตรีลงสะแก้ว

และป่าเหนาะจะจับมือลุงตู่

นี่คือการโพสต์ข้อความของนาย
ภัยศาลพืชมงคลกรรมการผู้ช่วย
ของรองนายยกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนั่นเอง
จึงเป็นที่มาที่ฝากฝั่งการเมือง

อ้าวคิวดูดต่อไป
คือปาหน่อแม้แต่ปาหน่อเป็นผู้หลักผู้ใหญ่

เป็นนายกรัฐมนตรีจริงหรือนะครับ

ตกลงคิวดูดนี่คือดูดป๋าเหนาะจริงหรือเปล่าพลเอกประวิตรบอกว่าโอ้ โอ้ ฟังเสียง
พลเอกประวิทย์นะฮะ พลังดูดว่าจะไปดูดป๋าหน่องมาร่วมตรงเนี้ยค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ แล้วก็เดินจากไปทันทีเลยนะครับสำหรับการโพสต์ข้อความของนายไพศาล

มาจากฝากฝั่งของพักการเมือง

เพราะพักเพื่อไทยเขาก็เคารพนับถือปาหน่อ
แล้วดูสิวันที่ให้มีการไปยื่นลงทะเบียน

ปาหน่อก็เป็นหนึ่งในสามของผู้หลักผู้ใหญ่

แล้วก็ให้สมาชิกเขารดน้ำขอพร
นายสุรชาติเทียนทองอดีตสสพักเพื่อไทย
ซึ่งเป็นบุตรของปาหนอ

บอกว่าส่วนตัวยืนยันว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้ง

ได้พูดคุยกับพ่อของผมหรือเปล่า
และไม่ทราบว่าพ่อพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
เพราะไม่ได้คุยหรือถามพ่อในเรื่องดังกล่าวเลยนะครับ
ด้านของนายสรวงเทียนทองอดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข

ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสการดูดนักการเมืองตระกูลเทียนทองบอกว่า
ไม่มีพวกเราก็ไปยืนยันความเป็นสมาชิกพัก

เข้าใจว่าที่เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะนายภัยศาลพืชมงคล

และคุณพ่อก็พูดภาพรวมการเมืองให้ฟังก็แค่นั้นเอง
แล้วก็นายสรวงลูกชายของปาเนาะยังบอกอีกว่า
ถึงดูดก็ไม่มีประโยชน์

จะลงพักไหนในสะแก้วก็ได้หมดนะครับ

หรือถึงดูดก็เหมือนดูดลอดช่อง
ดูดยังไงก็ดูดไม่ขึ้นเพราะพวกเราหมายถึง ตระกูลเทียนทองนะ ไม่เอานายกคนนอกและไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจแบบนี้อีกนะครับ อะคุณผู้ชมฮะมาดูความเคลื่อนไหวการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ที่นัดชุมนุมกันหน้าธรรมเนียบรัฐบาล ยี่สิบสอง พฤษภาคม
วันครบรอบ สี่ ปีรัฐประหารกันบ้างนะครับ
เรื่องนี้ฝ่ายความมั่นคงคือพลเอกวัลลบรักษณะ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ยืนยันความพร้อมในการดูแลความเรียบร้อย
บอกว่ามีมาตรการเหมือนกับทุกครั้งแหละ

เพราะรัฐบาลดำเนินการตามข้อเรียกร้องอยู่แล้ว

ที่ไม่หวังดีอาจจะเข้ามาแทรกแทรง
ใช้กลุ่มผู้เดินขบวนเป็นเครื่องมือ
ขณะเดียวกันก็จะพยายามสอดส่องกรณีนายกรัฐมนตรี
ระบุว่ามีคนอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้
แล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่สะแก้วหน่อย
ตรวจราชการวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้
นายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ไป
เพื่อที่จะเป็นประธานในการเปิดด่านผ่านแดนถาวร
บ้านเขาดินที่อำเภอคลองหาด
ร่วมกับจังหวัดพระตะบองของกัมพูชาเขา

ก็คาดว่าน่าจะปลายเดือนพฤษภาคมนี้

แต่การลงพื้นที่ในช่วงนี้ของนายยมตรี
มีความหมายนะถูกจับตามองว่า

แล้วก็ที่เชียงใหม่ก็เราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นฐานเสียงของใครอีกนะฮะ
เหมือนกับตอนที่ไปบุรีรำสุรินที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็นายอนุทินชาญวิรากูลของภูมิใจไทยเขานะฮะ